ต่อเนื่องกับเรื่องสวยนี่แหละค่ะคุณวิโรธเปิดมาคุณวิโรธก็ตามต่อ
จากที่เมื่อวานนี้เรื่องสวยกล้วยทอดใช่ไหมคะมีตำรวจสองนายเข้าไปมอบตัวแล้ว
คุณวิโรธก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าอ้าว ตกลงเป็นตำรวจจริงเหรอเนี่ย
ตกลงเป็นตำรวจหรือว่าเป็นกุ้ยกันแน่นี่คุณวิโรธใช้คำนี้นะ
เพราะทำตัวแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะสมกับการเป็นตำรวจเลยสวยสติ๊กเกอร์สิงโตสามพันห้าเนี่ย
ตกลงหัวขบวนคือใครไอ้สามพันห้าทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเอาไปจ่ายให้ใคร
คุณวิโรธบอกอันนี้ต้องตามต่อ ทีมข่าวเราไปตามต่อเหมือนกันนะ ครับ
หลังจากกล้วยทอดเราก็ไปดูปลาหมึกบดย่านบางบัวทองกันต่อ
กล้วยทอดเมื่อวานอยู่นนทบุรีวันนี้ไปบางบัวทองเจอพ่อค้าชาวเวียดนาม
เขาบอกอันนี้ไงที่เมื่อวานเขาโชว์ให้เราดูอะ ผมมีเป็ดกับไก่สิงโตอะไรไม่มีหรอก
มีเป็ดกับไก่นี่แหละ ที่ผ่านมาผมเคยโดนจับแต่มีคนที่เป็นเพื่อนร่วมชาติอะ
เคยอยู่เมืองไทยมานานแล้วมาเคลียร์ให้แล้วผมก็ได้เป็ดกับไก่มาสองรูปเนี้ย
มันมีราคานะ สองใบนี้จ่ายเดือนละแปดร้อย
แล้วต้องจ่ายให้พื้นที่บางบัวทองอีกด้วยเขาเรียกกันว่าไงรู้ไหมคะ
ว่าไงฮะ พี่จ่า อืม พี่จ่า ไม่รู้จ่าไหน
แล้วเขาบอกเจ้านี้ยังไม่ได้ให้สติ๊กเกอร์เขามาเลย
ทุกวันนี้เขาต้องขายให้ได้อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งพันบาทถ้าไม่ขายก็ตาย
เพราะแต่ละเดือนต้องจ่ายเงินให้ประมาณแปดหน่วยเก้าหน่วยค่ะอุ้ย
ทำไมมันเยอะจังหน่วยงานไหนเนี่ยแปดเก้าหน่วยงานเลย
ตกเดือนตกหกพันบาทได้และถ้าแจ็คพอร์ตเจอหน่วยไหนมาจับครั้งแรก
มีค่าน้ำอีกอืมค่าน้ำค่าเหนื่อยเนอะแล้วแต่เขาจะเรียก
แล้วก็ต้องจ่ายรายเดือนเดือนละห้าร้อยเดือนละหกร้อยอ้าว
จ่ายมาเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วตอนนี้สติ๊กเกอร์ที่มีอยู่นี่เหมือนสะสมเลยพี่อุ๋ย
ห้าใบแล้วค่ะ แต่พกมาแค่สองใบ อุ้ยตายแล้ว อ่า
เพราะบางหน่วยจ่ายเงินไปแล้วเขายังไม่ได้ให้สติ๊กเกอร์มา อืม
พอถามว่ามันมีหน่วยไหนบ้างเหรอโอ้โหอยากฟังไหมคะ
สันติบาลหนึ่งบชนบางบัวทองโอ้อีกสองสามหน่วยจำไม่ได้มันเยอะ
จำชื่อไม่ได้จริงจริงผมไม่ต้องกัดฟันขายของถึงตีสองตีสาม
เขาใช้คำว่าไงรู้ไหมนี่ทีมข่าวถึงขั้นขีดเส้นใต้หนามาให้ดิฉันอ่าน
ครับรู้สึกโคตรเหนื่อยเขาใช้คำนี้
บอกบางวันได้กำไรสามร้อยหักค่ากินค่าสติ๊กเกอร์เอ้าไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้วต้องหาเงินให้ได้อย่างน้อยสองหมื่นต่อเดือนเพราะมันมีค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
ไหนจะเก็บเงินส่งเงินกลับบ้านให้แม่ให้ลูกอีก และนี่ไม่ใช่แค่ตัวเขานะที่ต้องจ่ายสวยพกสติกเกอร์เหมือนยันกันผีอะ
เพื่อนทุกคนโดนแบบนี้หมดไม่มีใครกล้าออกจากพื้นที่เลยค่ะ
ไม่ได้กลัวไปทับถิ่นขายทับที่ใครนะกลัวไปเจอสวยที่อื่นอีก
มีกี่คนที่ว่าขายปลาหมึกแบบเนี้ย มีสามคนสนิท แล้วเพื่อเราก็ต้อง
คนนี้จ่ายแปดร้อยอีกคนนึง

ใช่ทำงานเหนื่อยแทบตายสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย

อีกคนนึงพ่อค้าหมึกบดเหมือนกันมีสติ๊กเกอร์เป็ดไก่เหมือนกัน
อยู่ไทยมาสามเดือนคนนี้จ่ายเดือนละพันค่ะ
แล้วจ่ายหลายหน่วยตกเดือนละสี่พันแลกกับการไม่ถูกจับส่งกลับประเทศ
บาลนนท์ สันติบาลนนท์เหรอ คนที่รับตังค์เราชื่ออะไรนะ ผมมีเบอร์มีแต่เบอร์เขา มีแต่เบอร์ไม่มีชื่อ แพงป่ะใบละห้าร้อย แพงนะหาหาลำบากนะ แพงเลย มันไม่ใช่หน่วยเดียวเว้ย แปดหน่วยมั้งสันติบาลเนี่ยวัน มันบางทีมันลดแค่สองร้อย กี่หน่วย สันติบาลหน่วยเดียวโดน
พันหนึ่งเลย บางทีใจดีลดให้สองร้อยอันนี้เรียกใจดีไหม คืออันนี้
อันนี้ทางเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ จริงไม่จริงอย่างไรก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาชี้แจงได้นะครับ เขาอ้างเขาอ้าง
ใช่ค่ะ เขาอ้างหลายหน่วยเลย เพราะว่าเขาอ้างว่าอย่างนี้
เอาเมื่อวานเราเจอพ่อค้าหมึกบดชาวเวียดนามและเจอพ่อค้าถั่วชาวอินเดียด้วย

แต่สติ๊กเกอร์เขาต่างกันหมึกบดมีเป็ดกับไก่แต่ขายถั่วมีเสือโครงและเสือดำ
ก็คือเข้าเมืองผิดกฎหมายก็คือจ่ายสวยเพื่อให้ไม่โดนจับส่งกลับประเทศ
หลายคนก็สงสัยว่าเอ้าทำไมถึงเรียกเก็บสวยจากแรงงานต่างด้าว
หนึ่งคือเข้าเมืองผิดเข้าเมืองผิดกฎหมาย

สองประกอบอาชีพผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายในที่นี้ไม่ใช่ว่าค้าขายไม่ใช่อาชีพผิดกฎหมายนะ
แต่ผิดกฎหมายสำหรับแรงงานต่างด้าว
คืออาชีพค้าขายเขาสงวนให้เป็นอาชีพคนไทย
เร่ขายขายตามตลาดเปิดเป็นร้านขายของชำเหล่านี้
มันเป็นอาชีพที่สงวนไว้ให้คนไทยเท่านั้น
ถ้าเป็นต่างชาติต่างด้าวมาขายมันถือว่าผิดกฎหมายไง
คือคนต่างด้าวเนี่ยค้าขายได้แต่ต้องเป็นลูกจ้าง

เร่ก็ไม่ได้เปิดเป็นร้านขายของชำก็ไม่ได้
เป็นเจ้าของแผงตามตลาดก็ไม่ได้นะ

แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ไม่จัดการไม่ปราบรามไม่จับกลุ่ม
คุณก็มาหากินกับเขาอีก
ใช่ค่ะเพราะโทษโทษมันคือจำคุกไม่เกินห้าปี

จะว่าไปก็ต้นทางอยู่ที่ถ้าเราไม่ทำผิดกฎหมายอะอืม

ก็ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมาย

ไม่มีคนรับมันก็จะไม่มีคนจ่าย
คุณวิโรธก็เลยถามไงหลังจากที่สวยกล้วยทอดสวยกล้วยแขกเป็นของจริงอะ
ว่าตกลงเนี่ยเก็บไปส่งให้ใคร
คือสวยรถบรรทุกที่เขาออกมาร้องเรียนให้คุณวิโรธช่วยไปจัดการปราบรามเนี่ย
สติ๊กเกอร์รถบรรทุกอะ เขาก็ยอมรับว่าเขาจ่ายนะ
เพราะเขาอยากจะผ่านด่านโดยไม่ต้องถูกตรวจบ่อย
จะได้วิ่งรอบทำรอบแต่ละวันได้
เขาอยากบรรทุกน้ำหนักที่มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แต่สุดท้ายเนี่ยถูกรีดแล้วรีดอีกจนจ่ายไม่ไหว